หรับโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปาง
เด็กนักเรียนม๓รุมทำร้ายรุ่นน้องม๒
ตบเข้าไปที่บ้องหูทั้งต่อยทั้งเตะ
สั่งให้ก้มกราบเท้าพอเขาก้มกราบเท้าเสร็จแล้วเนี่ย
เอาเท้างัดหน้าเขาเสยขึ้นไปอีก

ใช่เนี่ยเปิดฉากด้วยการตบบ้องหูแล้วทุกคนก็เข้ามารุมตะลุมบอลกันแบบนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยสี่มกราคมนะ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าล่าสุดค่ะ
มันมีเหตุการณ์อีกคลิปหนึ่งเกิดขึ้นอีก
นี่คุณผู้ชมโรงเรียนเดิม

ไอ้คนทำแก๊งเดิมป่ะ แก๊งเดิม แก๊งเดิม

ซึ่งผู้ปกครองของเด็กทั้งสองคนเนี่ย

ไปแจ้งความที่โรงพักเกาะคา

สาเหตุที่ถูกทำร้ายตอนแรกน้องก็ให้สัมภาษณ์ไง

ไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ถึงโดนเรียกเข้าไปในห้องแล้วก็รุมตีรุมต่อยขนาดนั้น
สาเหตุเขาบอกว่าหมั่นไส้

หมั่นไส้เพราะว่ารุ่นน้องคนนี้ส่งเสียงดังช่วงเข้าค่ายลูกเสือเมื่อต้นปี
ต้นปีที่ผ่านมาหมั่นไส้สี่มกราเจอใช่ไหมลากเข้าห้องสิบสองรุมเลยจ้ะ

มันไส้ค่ะเสียงดังทำไมไม่ชอบ
ส่วนอีกรายมสองโรงเรียนเดียวกันเหมือนกันที่โดนหน้าห้องน้ำเนี่ยนะคะ
ก็เขาบอกว่าถูกกลุ่มรุ่นพี่อ๋อขออภัย
รายที่โดนหน้าห้องน้ำนี่แหละคือโดนหมั่นไส้ว่าส่งเสียงดัง
ส่วนอีกรายที่ว่าโดนตบบ้องหูในห้องเรียนเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่า
เผลอไปมองหน้ากลุ่มรุ่นพี่โอ้แต่ละสาเหตุ

เผลอไปมองหน้ากลุ่มรุ่นพี่ค่ะ
รุ่นพี่ก็เลยไม่พอใจเลยลากเข้าไปในห้องแล้วก็เนี่ย
ตบหน้าก้มกราบ ก้มกราบเท้าเลยเหรอคะแค่มองหน้า ใหญ่เหลือเกินนะมองหน้า อืม
เดี๋ยวนี้เขายกเลิกไปแล้วนะเรื่องของกฎอะไรที่บอกว่าห้ามมองหน้ากันไม่มีแล้วนะคะ
ปัจจุบันนี้เขาไม่มีอะไรแบบนี้กันแล้ว
พอผู้ปกครองทั้งสองรายของเด็กสองคนนี้เห็นคลิปนี้นะรับไม่ได้เลย
บางคนร้องไห้เลยไม่คิดว่าลูกหลานจะโดนแบบเนี้ยอืม
บอกด้วยว่าคลิปแบบนี้น่าจะมีมากถึงหกคลิปค่ะ
ก็ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วให้ตำรวจเชิญตัวกลุ่มเด็กนักเรียนที่เป็นกลุ่มคนทำร้ายเนี่ย
มาสอบสวนแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมาย
ตอนแรกคุยกันใช่ไหมคะว่าจะมีการเจรจากลายเกลี่ยทั้งกับผู้อำนวยการโรงเรียนด้วย
ว่าจะจ่ายค่าเสียหายค่าเยียวยาไปเนี่ยประมาณสักคนละ สองถึงสามพัน ต่อคนที่ที่รุมทำร้าย สิบสอง คนนะคะ
แต่เนี่ยพอมันมีอีกคลิปหนึ่งโผล่ออกมาก็คราวนี้ต้องสืบสวนกันต่อแล้วว่ามีคลิปอื่นอีกไหม
มีใครอีกไหมแล้วพฤติกรรมแบบนี้ต้องมีการลงโทษยังไง
พอบอกว่าลงโทษไปแล้วคือทันบนไว้ก่อนอันนั้นคือเหตุการณ์แค่คลิปเดียวคือทันบนไว้ก่อน
แต่ว่าพอมีคลิปนี้มาต้องพิจารณาต่อนะจะทำอย่างไร
เสียงดังหมั่นไส้ไม่ชอบใจก็เลยรุมทำร้าย
มองหน้าไม่พอใจก็เลยรุมทำร้ายคุณเป็นใครคะ?
นั่นสิฮะพฤติกรรมแบบนี้ต้องส่งเข้าสถานพินิษฐ์เลย
ไปปรับปรุงนิสัยกันหน่อยแล้วกันนะครับ